คุณผู้ชมครับจากเรื่องของสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้
รวมทั้งเรื่องของภัยแรงทำให้ตอนนี้ผักเริ่มขาดตลาดแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าแทบจะแย่งกันซื้อแล้วราคาเพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าตัว
เหตุผลนี้ไปส่งผลกระทบกับร้านขายอาหารตามสั่งตอนนี้บอกว่า
ขายไปก็แทบไม่มีกำไรเป็นเพราะอะไรนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
ฝักยาวพริกขี้หนูต้นหอมและผักนานาชนิด
วัตถุดิบสำคัญของร้านอาหารตามสั่งวันนี้ ราคาสูงกว่าปกติหลายเท่าตัว
ฝักยาวปกติ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ต้นหอมปกติ หกสิบ บาท เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ขี้หนูปกติ เจ็ดสิบ บาทก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท
พริกหยวกปกติ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อย บาท
และคะน้าปกติกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทก็ปรับขึ้นเป็น สี่สิบ บาทค่ะ ต้นทุนของของอาหารมันสูงก็จริง แต่ราคาของอาหาร
ตามสั่งเนี่ย สี่สิบห้าสิบถือว่าสูงแล้ว ถ้าสูงกว่านั้น เขาก็คงไม่ทานกันละ เราก็คงจะจะลำบากในในจุดนี้ไป ต้องแบกรับภาระเอาง่าย ราคาผักที่พุ่งสูงขึ้นเพิ่มต้นทุนของอาหารตามสั่งหนึ่งจานอย่างเห็นได้ชัด
ยกตัวอย่างเช่นข้าวผัดกระเพราหมูจากเดิมต้นทุนหนึ่งจานไม่เกินยี่สิบบาท
แต่ปัจจุบันข้าวผัดกระเพราหนึ่งจานต้นทุนอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม บาท
เป็นต้นทุนเนื้อหมู เก้า บาท หอมใหญ่ สอง บาท พริก ห้า บาท ถั่วฝักยาว หก บาท
กระเทียม ห้า บาท ใบกระเพรา หนึ่ง บาท และข้าวสวย ห้า บาท
ขายจานละ สี่สิบ บาท เหลือกำไรอยู่ที่ เจ็ด บาท
ซึ่งยังไม่หักค่าแรงและค่าแก๊ส แม้ว่าราคาวัตถุดิบหลายรายการนะคะ
จะปรับเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัวค่ะแต่ว่าทางร้านอาหารนะคะ
ก็ยังคงยืนยันว่าจะยังคงไม่ขึ้นราคาอาหารค่ะ
ดังนั้นวิธีการควบคุมต้นทุนของอาหารแต่ละจานนะคะ
เบื้องต้นนี้ทางร้านก็เลือกที่จะใช้วัตถุดิบค่ะ
อย่างถั่วฝักยาวนะคะ จากเดิมเคยใส่ในผัดกะเพรา
ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใส่เห็ดออรินจิแทนเพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่านั่นเองค่ะ
ร้านขายอาหารตามสั่งมองว่าที่ผักแพงส่วนหนึ่งเป็นเพราะแรงจัด
ขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากการฉวยโอกาสขึ้นราคาของพ่อค้าคนกลางบางคน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงลงพื้นที่สำรวจตลาดค้าส่งผักขนาด
อย่างตลาดไทยก็พบว่าพริกแพงมากที่สุด
จากเดิมกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบบาท ปีที่แล้วในพริกจะราคาพื้นๆทั้งปี ขึ้นสูงสุดประมาณ แปดสิบ บาท แต่ปีนี้ขึ้นสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับผม มันมันเกิดเกิดเกิดภัยแล้งไงครับ แล้วก็ทำให้สินค้าออกน้อยครับผมทำให้
เช่นเดียวกับถั่วฝักยาวที่แม่ค้าตลาดไท
ยอมรับว่าเริ่มขาดแคลนอย่างถั่วฝักยาวกองนี้
ถูกจับจองทันทีที่วางแผง
แม้ว่าราคาจะเพิ่มขึ้นจากปกติกิโลกรัมละ หกสิบ บาทเป็น แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท

แล้วก็ขายของมาก็ สิบเจ็ด ปีแล้วมั้ง เจอราคาแบบนี้สุดยอดแล้วอะ
สูงที่สุดแล้วอะธรรมดา เจ็ดร้อย
เคยขายสูงสุดแค่ เก้าสิบบาทอะ
มีปีนี้แพงสุดๆแล้ว
น่าจะเป็นที่อากาศร้อนจัดแล้วมันไม่มีไม่มีดอกฝักมันนะคะ

พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดไทยยืนยันว่า
ราคาผักที่สูงขึ้นเป็นไปตามปริมาณผลผลิตที่ลดลง
และผลกระทบจากปัญหาแรงจัด
ไม่ใช่การปั่นราคาของพ่อค้าคนกลาง
และเชื่อว่าสถานการณ์ราคาผักจะเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อเข้าสู่ฤดูฝน
หรือประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนี้
คนไทยก็จะได้กินผักในราคาที่ถูกลง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน